สูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวเรามันอยู่ตรงไหน

ก็ปากต่อปากค่ะท่านี้ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนี้ค่ะ
เอาขายดีสุดเลยได้กี่จานที่เคยขายมา
ประมาณสามร้อยค่ะ

ที่เป็นสปาเกตตี้เนี่ยมีอยู่เกือบ สามสิบ เมนู
โมงวันเสาร์อย่างนี้ถึงเวลารวมพลคนรักเส้นทั่วประเทศไทย
ที่กำลังตั้งตารอชมเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการก๋วยเตี๋ยวรายการเดียวที่รวบรวมสุดยอดก๋วยเตี๋ยวไทย
เมนูเส้นแบบจีนญี่ปุ่นฝรั่งและอีกหลากหลายสัญชาติไว้มากที่สุดเจ้าค่ะ
ทบทวนความประทับใจของสัปดาห์ที่แล้วกันหน่อยดีกว่า
ว่านักเล่าเส้นของเราพาไปสืบสาวเรื่องราว
ของเมนูเส้นกันไกลกันถึงจังหวัดพัทธลุงเนี่ย

นั่นก็คือการชิมทั้งหมี่โบราณพัทธลุงเจ้าเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี

เจ้าดังขายดีที่ทำสถิติยอดขายสูงสุดถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมมาแล้ว
และปิดท้ายด้วยเพนเน่บลูชีสกับเบอร์เกอร์ผัดไทยฝีมือเชฟดังระดับจังหวัด
ในร้านอาหารยุโรปเจ้าดังของเมืองพัทธลุงกันมาแบบจุใจแล้วนะคะ

เพราะคุณน็อตจะพาไปค้นหาและเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่ขึ้นชื่อกันที่ย่านตลิ่งชันค่ะ
เริ่มต้นสืบสาวราวเส้นไปกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงเจ้าดังขายดี
ดีกรียอดขายสูงสุดกว่าหนึ่งร้อยชาม
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงเจ๊เกด
ต่อด้วยราชินีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำแดง
กลยุทธ์การตุ๋นเนื้อวัวทั้งตัวให้เปื่อยนุ่มละลายในปาก
ที่ร้านอีติ๋วก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแดง
แล้วปิดท้ายด้วยพาสต้าอิตาเลียนคุณภาพเลิศในราคาสบายกระเป๋า
แหมแหมแหมแหมแค่เห็นตัวอย่างของวันนี้ก็ทำเอาเสียงน้ำย่อยทำงานกันยกใหญ่แล้วนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าแฟนรายการพร้อมเฮียน็อตเขาก็พร้อม
ถึงเวลาออกเดินทางตามหาเมนูเส้นไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาย่านตลิ่งชันครับพื้นที่ชานเมืองที่กำลังขยับขยายนะครับที่สำคัญนะครับวิถีชีวิตและอาหารการกินของที่นี่เนี่ยก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ
วันนี้นะครับผมมีเมนูเส้นอนาชาติมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นผู้คนที่อยู่ย่านตลิ่งชันหรือคนที่ต่างถิ่นนะครับ
แน่นอนว่าเมนูวันนี้นะครับถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
วันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นร้านแรกในวันนี้นะครับเอาใจคนรัก
เนื้อกันก่อนดีกว่านะครับร้านนี้อยู่ที่ซอยชิมพีซอยสองนะครับ
ชื่อร้านอี้ติ๋วก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแดงครับแหม
ร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนทำสูตรเนี่ยนะครับ
มีประสบการณ์การทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อมายาวนานเป็นสิบสิบปีเลยครับผม
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดี ครับ คุณพี่หมวยนะครับผมพี่หมวยนี่เป็น เจ้าของร้าน อี้ ติ๋วก๋วยเตี๋ยว เนื้อสูตรน้ำ แดง อ่า สวัสดีค่ะคุณน็อต ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ เอ๊ะเดี๋ยวเจ้าของร้านชื่อหมวยทำไมร้านชื่ออี้ติ๋วล่ะ
กุ๊กของเราเก่งชื่อติ๋วค่ะเราก็เลยเอาชื่อกุ๊กเรามาตั้ง
น้องติ๋วเขาเก่งในด้านนี้ใช่ไหมคะ

ก็น้องติ๋วชวนมาเปิดว่าเออมาเปิดก๋วยเตี๋ยว

ชอบกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือน้องติ๋วเขาอยู่แล้ว ใช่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

ก็ถึงเวลาที่ต้องไปพูดคุยกับพี่ติ๋วกันแล้วล่ะค่ะ

ฟังจากประวัติที่ทีมงานเล่ามาเนี่ยนึกว่าจะต้องแบบอายุเยอะกว่านี้

จริงนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่แล้วค่ะ

ทำไมยังดูสาวยังสวยอยู่เลย

ประสบการณ์การทำก๋วยเตี๋ยวของพี่เนี่ยกี่ปีแล้ว

ก็ ทำมา เรื่อยๆรู้พักรักจำแล้วก็ทำเองสูตรเองเริ่ม ต้นยังไง

คือเกิดจากการที่เราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว

ใครจะไปคิดว่าถึงร้านจะเปิดมาได้แค่หกปีแต่ประสบการณ์ในการขายก๋วยเตี๋ยวของพี่ติ๋วเนี่ย
เริ่มต้นตั้งแต่อายุสิบแปดสมัยยังใสๆเออเออ
ถ้านับมาถึงทุกวันนี้ก็ร่วม ยี่สิบหก ปีได้แล้วล่ะค่ะ
แม้ก็ประสบการณ์ยาวนานแบบนี้
คงต้องมอบมงและยกตำแหน่งราชินีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นให้พี่ติ๋วเขาแล้วล่ะค่ะ
แล้วเราตอนแรกเราทำขายที่ไหนมา
เมื่อก่อนอยู่สัมพันธวงศ์ค่ะตลาดน้อยค่ะ
คือเคยทำขายตรงนั้น ใช่และนี่หนีน้ำท่วม
แล้วมาอยู่ตลิ่งชัน ก็มาอยู่ตลิ่งชัน

คือนับถือกันมานานแล้วว่าเป็นพี่สาวและ
หนีน้ำท่วมมาว่าจะกลับบ้านไปเชียงใหม่

หนีมาอยู่ด้วยกันพี่ก็จะโดนน้ำท่วมเหมือนกัน

ซึ่งคนหนึ่งทำร้านเสริมสวยคนหนึ่งทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยอะเรารักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเรามาร่วมทำธุรกิจด้วยกันดีกว่า
ซึ่งจริงต้องถามเลยนะพี่พี่เนี่ยถือว่าเป็นสาวเพศสองนะ
ใช่ไหมจริงแล้วสาวประเภทสองต้องรักสวยรักงาม

ใช่อันนี้เรื่องจริง เวลาเดินไปไหนคนก็จะบอกว่าทำร้านทำผมเหรอทำร้านเสริมสวยเหรอ เออทำไมถึงเลือก
บอกไม่เลย ทำร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคนบอกไม่น่าเชื่อ ทำร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่น่าเชื่อ
แถมทำอร่อยด้วยก็ทำมาตลอดด้วย อ่าไอ้สูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ตลอด

น้ำซุปอร่อยเนื้อนุ่ม

เรามาดูดีกว่าว่าน้ำซุปหวานเนื้อนุ่มเนี่ยเป็นยังไงนะ

ว่าตรงนี้จะใช้เนื้อแบบสามชั้นต้มเป็นน้ำแกงเป็นน้ำซุป

ก็ปกติถ้าคนอื่นเขาใช้น้ำซุปจะต้องใช้ซีอิ๊วดำ

ใช่มาจากเลือดแล้วเราจะใช้วิธีการปิดฝา

ก็ใส่แค่กระเทียมกับรากผักชี
อันนี้เราใช้เวลาต้มนานมากกว่าน้ำซุปจะใช้งานได้เนี่ย

ชั่วโมง ยังไม่รวมตุ๋นตรงนี้อีกต่างหากประมาณสี่สิบนาที

อ๋อโอเคก็คือเราได้น้ำซุปจากเนื้อเนื้อสามชั่วโมง

แล้วก็มาตุ๋นอีก ตุ๋นตรงนี้อีกสี่สิบนาที ใน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เปิดไฟแรงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะแตก
พี่ติ๋วเล่าว่าเพื่อความกลมกล่อมของน้ำซุปนะคะ เราจะใช้น้ำที่ผสมเกลือแล้ว หนึ่ง ลิตร
แทนการใส่เกลือป่นผสมลงไปค่ะโดยการใส่น้ำเกลือทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม
และไม่มีตะกอนของเกลือนอนก้น จากนั้นนะคะจะตามด้วยกระเทียมรากผักชีและน้ำตาลปี๊บ
เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้วก็ใส่เนื้อชิ้นใหญ่ลงไปต้มแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยค่ะ
ซึ่งน้ำจากเนื้อวัวที่ต้มไว้เป็นเวลานานจะออกมารวมกับน้ำซุปทำให้น้ำซุปกลายเป็นสีแดงออกน้ำตาลหน่อยๆ
ให้รู้ไว้นะคะว่าเนี่ยเป็นสีธรรมชาติไม่ได้มาจากการปรุงแต่งด้วยซีอิ๊วดำแต่อย่างใด
และนี่ก็คือทั้งหมดของสุดยอดเคล็ดลับการตุ๋นเนื้อวัวทั้งตัวของอีติ๋วให้ได้เนื้อที่เปื่อยนุ่ม
และน้ำซุปสีแดงที่อร่อยจนต้องมอบมงนั่นเองค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยที่บอกว่าใช้วัวเกือบทั้งตัวเนี่ยเรามีเนื้อส่วนไหนบ้าง
เริ่มจากตัวนี้เลย อันนี้ถ้าถ้าเป็นร้านอื่นก็จะใช้เป็นเนื้อสดธรรมดา แต่ร้านนี้ใช้เป็นเนื้อสันใน อ่าอันแรกอะไรเอ่ยครับผม
มีการหมักไหม ไม่ต้องหมักเลย คือเราเอาเนื้อชิ้นส่วนที่ดีๆมามันนุ่มด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่หมักไม่หมัก ไม่ต้องใช่ใช่
มีเนื้อสันในแล้วอะไรอีก หัวใจอ่า ตับหัวใจ อันนี้ก็คือเนื้อน่องลายค่ะ

สั่งต่างหากเป็นเจ้าที่เราไว้ใจเขาล่ะ ใช่

อันนี้ก็คือไส้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วตุ๋นแล้ว ค่ะ ต้องเอาไปทำอะไรก่อน ต้องเอาไปตุ๋น วิธีการเดียวกับตัว
อันนี้ตุ๋นก็พร้อมกันอ๋อตุ๋นพร้อมกันนะก็จะได้ไส้ออกมา

ต้มเปื่อยแบบสมอก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ค่ะ อันนี้ม้าม อ๋อต้มกับหม้อก๋วยเตี๋ยว อ่า
อันนี้ผ้าขี้ริ้วอันนี้คือตัวเดียวสุดยอดของที่นี่ค่ะ ตัวเดียวอันเดียวนี่
ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือเอ็นแก้ว เอ็นแก้วนะครับผมเอาไปตุ๋นเช่นกัน
สิบเอ็ดชนิดด้วย กัน สิบสองมีอะไรอีกอันหนึ่ง สิบ สอง
อันนี้คือโกเบค่ะ โกเบก็คือของดังของที่นี่ แต่ว่ามันจะมีของน้อยมากอะ โกเบ อ่าฮะ
เป็นเนื้อนำเข้าเหรอ อืม คนญี่ปุ่นอะเคยมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่
ก็เลยเรียกโกเบตามนั้นมา โอ้แล้วมันเป็นเนื้อส่วนไหนล่ะ

แสดงว่าเราทำได้มันนุ่มเหมือนเนื้อโก

มีความสามารถในการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงนะ

ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามานะคะ

ก็เป็นเนื้อส่วนชายท้องของวัวที่เลี้ยงในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเนื้อโกเบนั้น
มาจากการตุ๋นไว้นานถึงสามชั่วโมง

มีความนุ่มและเนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับเนื้อโกเบ
ซึ่งก็จะได้รับการการันตีจากเหล่านักชิมทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวไทย
ที่ได้มาลิ้มลองเนื้อส่วนนี้นี่แหละค่ะ
จากเนื้อทั้งหมดที่เรารู้กันแล้วนะครับ

เส้นอะไร เส้นอะไรนิยมสุด เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่ ส่วนมากคนจะทานเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็เส้นเล็ก เส้นหมี่นะเส้นหมี่ เส้นเล็กนะวันนี้เดี๋ยววันนี้ขอลองดีกว่าอยากกินเป็นเส้นเล็กแล้วก็ ค่ะ
เนื้อรวมทุกอย่างเลยนะหนึ่งที่ ค่ะ
ก็ทำเอามือสั่นระรัวกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องขอขัดใจคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
แล้วช่วงหน้าค่อยกลับมาโซยก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันให้จุใจไปเลยนะคะ